ปีเป็นเดือนเป็นสัปดาห์

จะได้เห็นผลก็วันนี้แหละค่ะ

เริ่มกันที่รองอันดับสอง
กลายเป็นโคลอมเบียนะคะ ที่ได้รองอันดับสอง น่าถูกใจ อันเดรียโตบานะครับ มิสโคลอมเบีย
คนที่ หกสิบห้า
ฝรั่งเศสนักศึกษาสุดท้าย
Over here. ทั้งสองคน

ศสนะครับ ถ้าจะอ่านตามตัวอักษรคือ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตามภาษาฝรั่งเศสก็ต้องออกว่า
ขออภัยถ้าออกเสียงผิดนะครับ ขอได้นะคะ

หรือราเคล บาเลเซีย Our new Miss Universe. ชื่อที่ประกาศต่อไปนี้
รองอันดับหนึ่งก็จะรับหน้าที่นั้นแทน
พี่ออกมาทำไมเอ่ย เอา
ว่นมาให้ครับ
แม่ ด้วยรักและหวังดีใส่แว่นเถอะคริสตี้
จะอ่านประกาศหรือจะไปดำน้ำคะ

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะเป็นฝรั่งเศสหรือเฮติ
นี่คือ
นมสด สาวงาม

แล้วก็เธอบอกว่าถ้าเธอได้ตำแหน่ง Miss Universe นั้นเธอจะช่วยเหลือสนับสนุนคนบนโลกใบนี้ในเรื่องสาธารณสุขนะคะโดยเฉพาะทางด้าน
จากฝรั่งเศสได้รับตำแหน่งนี้ หนึ่งเก้าห้าสาม ครับคุณผู้ชมครับ เป็นการประกวด Miss Universe หรือ